ตอนนี้ก็ออกมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เข้าไปดูแลและเร่งให้ความช่วยเหลือ

ยังจะไม่สามารถสรุปได้อย่างชัดเจน
แต่หลายฝ่ายเห็นตรงกันนะคะว่าอาจจะเกิดจากระบบเชื้อเพลิงของเรือที่รั่วไหลค่ะ
พลตำรวจเอกพงศพัฒนพงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุเรือโดยสารคลองแสนแสบระเบิด
โดยบอกว่ายังไม่สามารถสรุปสาเหตุที่ชัดเจนได้
แต่ตำรวจก็ให้น้ำหนักไปที่ระบบเชื้อเพลิงของเรือ
ซึ่งเป็นก๊าซว่าอาจเกิดการรั่วไหลแล้วถูกประกายไฟ
จึงทำให้เกิดการระเบิดขึ้น
อาจจะมีการ รั่วไหลนะครับของของ วัสดุที่นำมาทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับเพราะว่า ลักษณะดูจากภายนอกเนี่ยลักษณะของการระเบิดเนี่ยน่าจะ บริเวณใกล้เคียงกับถังก๊าซนะครับอาจจะมีรอยรั่ว
ไหลบ้างนะครับบริเวณท้องเรือแต่ว่าเท่าที่คุยกับก
พิสูจน์หลักฐานในเบื้องต้นเนี่ยก็ก็เชื่อ
ว่าน่าจะเกิดจากบริเวณถังก๊าซนะครับเพราะว่า
บริเวณอื่นเนี่ย เป็นไป
น้อยมากสำหรับประกายไฟที่เกิดขึ้น
ก็มีผลทำให้เกิดการระเบิดนั้น ทางกองพิสูจน์กองพิสูจน์หลักฐานบอกว่าอาจจะ อาจจะเป็นไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประการ
ด้านของนายนัทจับใจรองอธิบดีกรมเจ้าท่าก็เปิดเผยบอกว่า
จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเหตุที่เกิดขึ้น
โดยเรือลำที่เกิดเหตุนั้นได้เข้ารับการตรวจสภาพจากกรมเจ้าท่า
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปีที่แล้ว
เมืองต้นคาดว่าสาเหตุของการระเบิดน่าจะมาจากก๊าซรั่ว
จากเรือที่เกิดเหตุนั้นใช้ระบบเชื้อเพลิงสองระบบ
ระงับการเดินเรือที่ติดตั้งด้วยระบบนี้เป็นการชั่วคราวแล้วเพื่อตรวจสอบระบบอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับยืนยันด้วยว่ายังไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อน
จึงจะมีการทบทวนเรื่องของเชื้อเพลิงเรือโดยสารทั้งหมด และภายในสัปดาห์หน้าจะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อวางระบบมาตรการดูแลความปลอดภัยและฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ประจำเรือให้มีความรู้ด้วย
นอกจากนี้พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมายืนยันนะคะว่า
เหตุเรือระเบิดนั้นไม่ใช่การก่อวินาศกรรมจากผู้ไม่ประสงค์ดี
ซึ่งเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ทราบข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วและมีความห่วงใยผู้บาดเจ็บ
โดยขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าไปดูแลช่วยเหลือ
กำชับให้กระทรวงคมนาคมมีมาตรการเพิ่มความระมัดระวัง
เกี่ยวกับความปลอดภัยของอุปกรณ์ภายในยานพาหนะ
โดยตรวจสอบให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้และไม่เกิดอันตราย
ทางบริษัทครอบครัวขนส่งเองมีการทำประกันภัยเบตเตอร์เล็ตกับบริษัทวิริยะประกันภัย
นายวินยูอังสุนิตผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทวิริยประกันภัย
ก็ยืนยันบอกว่าจะจ่ายค่าทดแทนให้ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุครั้งนี้
เงื่อนไขที่ระบุเอาไว้ในกรมทัน
โดยกรณีที่ได้รับบาดเจ็บจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ส่วนกรณีเสียชีวิตจะจ่ายให้รายละหนึ่งแสนบาท
ซึ่งผู้ที่ได้รับความเสียหายหรือสูญเสีย
สามารถนำเอกสารหลักฐานยื่นขอรับค่าทดแทนได้เองกับบริษัท
โดยไม่ต้องรอบริษัทครอบครัวขนส่งค่ะ
เป็นการยืนยันนะครับว่าทางบริษัทเองก็พร้อมที่จะดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆ
จากผู้ที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากว่าเหตุเรือระเบิดในครั้งนี้
กว่า หกสิบ คนนะครับมีสาหัสอยู่ สอง คน แล้วก็ส่งรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้ว